ที่จังหวัดชนบุรีไปแถวท่อระบายน้ำแล้วได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
เสียงอะไรเนี่ยเสียงมันคือเสียงอะไร
แล้วมันมีอะไรอยู่ในนั้นไปช่วยกันหาคำตอบหน่อยค่ะ
ที่เขางัดกันอยู่นี่ไม่ได้ขุดหัวเผือกหัวมันนะคะคุณ
แต่เขามาเปิดฝาท่อระบายน้ำ
เพราะว่าที่จังหวัดชนบุรีตรงนี้
ชาวบ้านเขาแจ้งว่าได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อะ
คล้ายแบบซ้ายขายแน่ซ้ายขายแน่ มันมันมัน

ซอยหอยแน่ ซอยหอยแน่ มันมันมัน

อยู่ตรงนี้อยู่ในท่อน้ำ

ได้ยินเสียงได้ยินเสียงร้องของอะไรบางอย่าง

เขาก็รีบบึงมาช่วยทันที

พี่เขาช่วยกันงัดฝาท่อขึ้นมาได้แล้วใช่ไหม

พี่เขาก็ต้องลงไปในท่อระบายน้ำอะ

แล้วต้องมุดทั้งมุดทั้งมุดทั้งมุดด้วยคุณ
มุดเข้าไปหาไอ้เจ้าเสียงที่ร้องขอความช่วยเหลือ

แล้วด้วยความที่มันน่ากลัวคุณผู้ชม
ท่อระบายน้ำมันมืดแล้วนี่คือกลางคืนแล้ว
ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะคะ
นาทีในการปฏิบัติภารกิจเพื่อตามหาเสียง
อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเจ้าของเสียงที่อ้อนวอนขอความช่วยเหลือนั้น
คือ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า

คืออะไร
เย้
คือมันคือแมวผี
ไม่ใช่ผีไม่ใช่แมวผีไม่ใช่ลูกหลอกไม่ใช่อะไรทั้งนั้น
มันคือลูกเหมียวลูกแมว
คุณผู้ชม โอ้ใจดี

คุณพี่สมฤทัยเล่าให้ฟังบอกว่าลูกเหมียวตัวนี้นะคะ
มันไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะมันไม่ได้อาศัยอยู่แถวนี้หรอก
คาดว่าน่าจะมีคนมาปล่อยมันทิ้งไว้
หรือมันอาจจะเดินตามแม่แล้วพลัด ตกลงไปในท่อระบายน้ำ

แต่ท้ายที่สุดนะคะพี่เจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยมันขึ้นมาได้
พี่สมฤทัยก็เลยอาสารับเลี้ยงลูกเหมียวตัวนี้ไว้เลยค่ะคุณผู้ชม
ขอบคุณพี่สมฤทัยมากเลยนะใจดีจริง

ชื่อว่า บุญรอด

น่าจะชื่อน้องรอดช่อง

รถช่องท่อระบายน้ำ

แต่ท้ายที่สุดแล้วจะเชื่ออะไรก็ถือว่ามันก็บุดหวิดนะ